คุณผู้ชมครับมาดูที่เรื่องของเศรษฐกิจ

คงปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงที่ผ่านมา

ทั้งเรื่องของเรือล่มที่ภูเก็ต

เรื่องของเจ้าที่ทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวจีน

ทั้งหมดทั้งมวลมันส่งผลกับเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
ตอนนี้จำนวนของนักท่องเที่ยวจีน
ที่มาไทยลดลงแล้วนะครับแน่นอน
รายได้ที่เข้ามาลดลงตามไปด้วย

ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
นะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน
เราต้องสนใจและให้ความสำคัญหน่อยครับ

เพราะว่าการลดลง

ลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ

มันกระทบต่อรายได้ของประเทศ

เศรษฐกิจในบ้านเราก็แย่ตาม

เงินในกระเป๋าเรามันก็จะมีปัญหาตามไปด้วย

หนึ่งได้มาจากส่งออก

กับสองนักท่องเที่ยวเอาเงินเข้ามาใช้จ่าย
แล้วพระเอิญว่าทั้งสองขานี้

เราในช่วงนี้ก็ติดลบ
นี่ไงถึงบอกว่ามันเกี่ยว

ต้องสนใจหน่อยนะครับเพราะว่า

ถึงแม้ว่าทัวร์จากประเทศอื่น
ทัวร์ฝรั่งมังค่าทัวร์ญี่ปุ่นยังเข้ามา

หนึ่งในสามเป็นทัวร์จีน
แปลว่าร้อยคนนึงเนี่ยมีทัวร์จีน

มีทัวร์จีนหนึ่งคนเอาเยอะไหมล่ะครับ

ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้แล้ว
มีปัญหาคำถามก็คือว่า

เป็นนายกสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยว

คุณวิชิตเนี่ยให้ข้อมูล

หนึ่งเรื่องตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ย

เมื่อวานนี้ผมเอาชาติมาให้ดูไง
ว่าหลังจากเดือนมิถุนาเนี่ย
ตัวเลขติดลบมาเรื่อย

ติดลบแล้วติดลบเพิ่มมากขึ้นเนี่ย

ติดลบตั้งแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

ไม่ว่าธุรกิจรถเช่าเรือเช่า

แล้วถ้าอยู่ให้สภาพนี้ไปนาน
หลายธุรกิจเขาบอกอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้

อ้าวก็จะยุ่งหนักเข้าไปอีก

ก็อย่างที่เป็นข่าวหนึ่งเขาห่วงเรื่องความปลอดภัย

คราวนั้นมีคนจีนมาตายหลายคน

แล้วก็สองเกิดเหตุที่ดอนเมือง

อันนั้นเขาก็เขาก็ไม่พอใจ
อย่าลืมนะครับว่าคนจีนตอนหลังเนี่ย
ถึงแม้ประเทศกว้างใหญ่ภายศาล
แต่โลกออนไลน์เขาก็เล่นกันเต็มที่
มีอะไรใส่เข้าไปในโลกออนไลน์ถึงกันหมด

แต่ไปว่อนอยู่ในไลน์ว่า
มาเมืองไทยช่วงนี้ไม่ปลอดภัย
คนเป็นไข้หวัดนกตายไปตั้งเยอะแยะ

และอีกเหตุผลหนึ่ง

คนไทยไม่ต้อนรับคนจีนซะแล้ว

เขาไปเอามาจากโลกออนไลน์ของเรานี่แหละ
ที่ไปเขียนถึงพูดถึง
นักท่องเที่ยวจีนที่มาแล้วไม่เข้าคิว
มากินอาหารบุฟเฟ่ตามโรงแรม
เกลี้ยงแล้วยังเอาใส่กระเป๋า

เขาเอาบรรยากาศที่คนไทยบอกว่า

มันเป็นความรู้สึกที่เขาคิดว่า
คนไทยเหยียดหยามเขา

คุณวิชิตบอกความรู้สึกนี้มี
มีอยู่ในโลกออนไลน์ของที่นั่น
หลายเหตุผลเหล่านี้
มันคือการส่งผลที่ปรากฏออกมา

แล้วปรากฏออกมาแรงด้วยอย่างที่ว่า

ผมถามนายกสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยว
คุณวิชิตเนี่ยคุณวิชิตเนี่ยทำทัวร์ ที่เกี่ยวกับทัวร์จีนมากที่สุดนะ
เขาจึงสัมผัสได้ว่าตัวเลขลดลงไปจริง
ทัวร์จีนที่เข้ามาเนี่ยบริษัทคุณวิชิตเนี่ย
รับทำไปโน่นพาโน่นพานี่มาก

รัฐบาลที่มีแผนที่จะแก้ปัญหาอยู่แล้วเนี่ยเห็นด้วย
แต่ขอให้เร่งมือหน่อย

ไทยรัฐดูหน้าเศรษฐกิจ

เคาะลดค่าธรรมเนียมวีซ่าศุกร์นี้
เป็นความเห็นพ้องต้องกันระหว่างรองนายกสมคิด
กับรัฐมนตรีวีรศักดิ์ที่ดูแลการท่องเที่ยว
คือค่าวีซ่าณด่านตรวจ

ถ้าทำที่ประเทศจีนทำกันให้มาเรียบร้อย

แต่ถ้าทำไม่ทันมาจ่ายเอาปลายทางบ้านเราที่ตมเนี่ย
ไอ้ที่มาจ่ายสองพันเนี่ย

ถ้ายกเลิกได้ถึงแม้ว่ารัฐจะสูญเสียรายได้ก้อนนี้ไป
แต่ว่าคนจีนอาจจะมามากขึ้น
แล้วไปได้รายได้ทางอื่นในภาพรวม

เคาะลดค่าธรรมเนียมวีซ่าศุกร์นี้

เรื่องนี้จะมีการตัดสินใจร่วมกันของฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ส่วนวีซ่าที่ทำตั้งแต่ต้นทางเนี่ย
คุณวิชิตก็ฝากแถมข้อเสนอมาด้วย

ไอ้ที่วีซ่าหกเดือนเนี่ย
ทำทีเดียวหกเดือนจ่ายเงินหนึ่งพันเนี่ย

เออมาครั้งที่สองอีกทีนึง

อันนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า

ถ้าทำได้ตามข้อเสนอนี้
ท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวคือคุณยุทธศักดิ์สุภักษร
ท่านบอกว่าถ้าทำได้ตามนี้
ช่วงระยะเวลาสองเดือนที่เหลือพฤศจิกาธันวา
นักท่องเที่ยวจะคืนกลับมา
นี่คุณสุประศักดิ์ที่อยู่ซ้ายมือ

แล้วเป้าหมายที่เราตั้งไว้ว่า
เราจะมีนักท่องเที่ยวจากจีนปีนี้

แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลย
ไม่ตัดสินใจทำอะไรเลยเนี่ย
ตัวเลขจะหดตัวยาวไปถึงโน่น
เดือนมิถุนายนปีหน้า

เอวังก็มีด้วยประการรัชนีครับ

มีปัญหาแน่นอนเรื่องการท่องเที่ยวไทย
และกระทบต่อเศรษฐกิจภาพรวมมากมายแน่นอนครับ

เงินที่มันเคยเข้ามาเยอะมันก็จะหายไปหมดนะฮะ นั่นแหละ

ของชาวบ้านด้วยที่เป็นพ่อค้าแม่ขายด้วยนะฮะ

เดือดร้อนมันกระทบหมด ท่องเที่ยวเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละ ครับ คือมันกลายเป็นว่าเศรษฐกิจชะงักไปหมดเลย ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะฮะเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อ